ซึ่งขณะนี้ญาติของนายธวัชชัยตัดสินใจนะครับ
ว่าจะไม่ทำพิธีชาปนกิจ
กว่าคดีการเสียชีวิตจะมีความชัดเจน
ขณะที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะยืนยันนะครับว่า
การปั๊มหัวใจช่วยชีวิตไม่สามารถทำให้ตับแตกได้
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิ

คำยืนยันของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ที่ออกมาชี้แจงต่อหน้าสื่อมวลชนว่า
ไม่สามารถส่งผลทำให้ตับหรืออวัยวะภายในร่างกายแตกได้
เนื่องจากตำแหน่งของหัวใจและตับไม่อยู่ใกล้กัน
จึงเป็นไปไม่ได้ที่ตับจะได้รับผลกระทบกระเทือน

ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาชี้แจงถึงผลการชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิต
ของนายธวัชชัยอนุกูลอดีตข้าราชการกรมที่ดินจังหวัดพังงา
ผู้ต้องหาในคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคมที่ผ่านมา ว่าอาการตับแตกนั้น
เกิดจากการผสมพยาบาลเบื้องต้นของทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
ที่อาจกระทบกระเทือนถึงอวัยวะภายใน
ร่างกายคนเราเนี่ยนี่คือช่องทรวงอก นี่คือช่องท้อง
ช่องทรวงอกกับช่องท้องเนี่ยถูกแบ่งแยกจากกันด้วยกระบังลม

นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปตับแตกได้อย่างไรอันนี้ก็คนละเรื่อง
การตับแตกนี่ก็ต้องมีสาเหตุจากที่อย่างอื่นนะครับ
ไม่จำเป็น ตับตับแตกไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตทันที
ยกเว้นแต่ว่า ยกเว้นแต่ว่าตับแตกแล้วเลือดตกมานาน
ตับแตกจนเสียเลือดในช่องท้องจนคนไข้ช็อกนะครับ

ขอให้โรงพยาบาลจัดชุดแพทย์ฉุกเฉินไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
ในเวลาหนึ่งนาฬิกาสิบนาทีของวันที่สามสิบสิงหาคม

แพทย์ฉุกเฉินก็ได้เดินทางไปถึง
และพบว่านายธวัชชัยอยู่ในสภาพหมดสติไม่รู้สึกตัวแล้ว
แต่ยังมีสัญญาณชีพในระดับวิกฤต

ก่อนตัดสินใจนำตัวนายธวัชชัยมายังโรงพยาบาล
โดยมีการปั๊มหัวใจอยู่ตลอดเวลา
จนถึงแผนกฉุกเฉินในเวลาหนึ่งนาฬิกาสามสิบสามนาที

และยังคงปั๊มหัวใจให้พ้นภาวะวิกฤต
จนสุดท้ายเวลาประมาณสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
นายธวัชชัยจึงเสียชีวิต
ขณะที่งานชาปนกิจศพนายธวัชชัยที่วัดบางหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ต้องการจะเก็บศพไว้จนกว่าคดีนี้จะเป็นที่สิ้นสุด
ซึ่งเหตุผลส่วนหนึ่งเกิดจากความกดดัน
ที่สังคมจับตามองเรื่องสาเหตุการเสียชีวิต
ประกอบกับทางวัดไม่สามารถเผาบุคคลที่ตายแบบผิดปกติได้
พร้อมยืนยันว่าไม่มีหน่วยงานใด
หรือใครร้องขอให้เลื่อนการเผาศพออกไปก่อน
ประเพณีของบ้านนี้นะฮะ
การตายผิดธรรมชาติ เขาจะไม่ยอมเผาให้นะฮะ

แถวนี้ก็เป็นแบบนี้เป็นธรรมเนียมของเขา
เขายังไม่เผาเขาจะเก็บให้เก็บไว้ก่อน
แล้วก็อย่างที่สองก็คือ
ได้ข่าวมาว่าผมได้รับความกดดันอะไรอย่างไร
มีผลประโยชน์อย่างไรหรือเปล่าที่จะรีบเผาซะ

ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะให้เก็บไว้ก่อน
งานชาปนกิจศพนายธวัชชัยในวันนี้มีคนมาร่วมงานไม่มากนัก
โดยทางวัดได้จัดพิธีทอดผ้าบางสุกุลวางดอกไม้จันทร์แล้วทำการเผาหลอก
ส่วนร่างของนายธวัชชัยทางญาติได้มอบให้กับทางวัดเก็บรักษา
จนกว่าคดีนี้จะคลี่คลายแล้วเสร็จ